เจ้าของร้านดับเพลิงนะคะร้านถังดับเพลิงในจังหวัดระยองค่ะ
ถูกถังดับเพลิงระเบิดใส่หน้านะคะในขณะที่กำลังพยายามอัดสารเคมีเข้าไปในถังดับเพลิงเนี่ย
เสียชีวิตอยู่ในร้านเลยนะคะตำรวจภูทรเมืองระยองไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุตอนแรกมีเป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก่อนนะ ชื่อว่านายธีรพงษ์เหลี่ยววงภูทรอายุ หกสิบเก้า ปี
เป็นเจ้าของร้านกู้ภัยเจ้าหน้าที่พยาบาลจากโรงพยาบาลระยองก็ปั๊มหัวใจพยายามที่สุด
จะช่วยชีวิตนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่นายเทียรพงศ์เสียชีวิตในเวลาต่อมาที่โรงพยาบาลนะคะ
สอบถามนายสิทธิพงศ์อินทศรลูกน้อง
เล่าให้ฟังว่าร้านนี้เป็นร้านจำหน่ายถังดับเพลิงของใหม่
และรับอัดสารเคมีใส่ถังดับเพลิงเก่า
ก่อนเกิดเหตุมีโรงงานเอาถังดับเพลิงเปล่าห้าถัง

ขณะเกิดเหตุค่ะเขากำลังล้างถังดับเพลิง
ที่ลูกค้าเอามาให้ใส่สารเคมีเนี่ยนะ
ตัวเขาเองเป็นคนล้างล้างอยู่ในห้องน้ำชั้นล่าง
ส่วนนายธีรพงศ์เจ้าของร้านนั่งอัดสารเคมีอยู่
โดยอัดเสร็จไปแล้วสองถังกำลังจะอัดสั่งถังที่สาม
จู่ค่ะได้ยินเสียงดังระเบิดดังสนั่นเลย

เจ้าของร้านล้มลงเลือดไหลเต็มหน้าเลย
สาเหตุคาดว่าถังดับเพลิงน่าจะเก่าเป็นสนิม
แล้วก็มีแรงอัดจากถังไนโตรเจนเข้าไปเพิ่ม

นางสุรีอิ่มสุขสรรพันรยาค่ะ
ฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์
ถังดับเพลิงเก่าอย่าเอามาอัดสารเคมีเข้าไปใหม่
เพราะจะทำให้เกิดอันตรายต่อผู้ปฏิบัติงานได้ค่ะ